กลับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนิยมเวชกามา
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครเขตสองพรรคเพื่อไทย
ท่านประธานครับ ผมอภิปรายในประเด็นในยติ
ที่ท่านคุณหมอชลน่านศรีแก้ว หัวหน้าพรรคเพื่อไทยและ
ผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรพร้อมคณะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คน
เสนอญัตติ ดังกล่าว เพื่อซักถามข้อเท็จจริง
และข้อเสนอแนะปัญหา ต่อคณะรัฐมนตรี
ในประเด็นการบริหารราชการล้มเหลวผิดพลาด
และไร้ประสิทธิภาพทุกด้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

ก็มาอยู่ในสภาแล้วผมก็ดีใจนะท่านประธาน
เพราะจะได้ถามท่านนายกซึ่งเป็นท่านบอกเมื่อวานนี้
ท่านเป็นพระรามอะ อวตารจับพระนารายณ์เลย

การแก้ไข ปัญหาเรื่องการแพร่ระบาดของเชื้อโรค

อันเป็นเหตุให้พี่น้องประชาชนคนไทย
ทั้งประเทศ ได้รับผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตอย่างรุนแรง
ประชาชนอยู่ในภาวะ ข้าวยากหมากแพง ค่าแรงถูกซึ่งทุกคนก็พูดเหมือนกันหมดอะ
ทนทุกข์ทรมาน ในบ้านเมืองตกต่ำในสายตาของต่างประเทศ
ทั้งนี้ก็ล้วนมาจาก การบริหารราชการ โดยมีผู้นำที่ชื่อพลเอก
ประยุทธ์จันทร์โอชา ที่สร้างประวัติศาสตร์แห่งความหายนะให้คนไทยทั้งประเทศ

ทราบข้อเท็จจริง ในการบริหารงบประมาณ
อันส่อไปในทางทุจริต
ผมไม่ได้กล่าวหาท่านทุจริตนะครับ
เพื่อให้ประชาชนได้ตัดสินใจว่า ท่านนายกประยุทธ์เนี่ย
เหมาะที่จะนั่งในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไปอีกหรือไม่
ซึ่งก็ให้ท่านชี้แจงมา ท่านเล่นบทพระรามหรือเล่นบททศกัณฐ์เมื่อ
ผมนั่งดูท่านเมื่อกี้เนี่ย ท่านจะเล่นบททศกัณฐ์นะท่านประธาน
ท่านก็ได้ชี้แจงของท่านแล้วท่านประเสริฐจันทรลวงทอง
ในรายละเอียด ในเรื่องที่ท่านถามไปย้อนไป
เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดสิงหา ที่ผ่านมา
ว่าได้ถามเกี่ยวกับคอลโมอนุมัติ
การจัดซื้อซีโนแวคเนี่ย
ท่านประธานต้องฟังแล้วต้องทำใจเป็นกลางนะครับ

คอรมออนุมัติถึงห้าครั้งน่ะ

แต่ท่านนายกซึ่งปฏิเสธกันได้คนรับผิดชอบ

ว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านรองนายกอนุทิน
จะบอกว่าคือท่าน
ประเสริฐถามไปท่านอนุทินก็ตอบมา
แต่การประเด็นการตอบมันสวนกันไปคนละมุม
หรือผมต้องยกขึ้นมาให้ดูในหน้าจอว่า
การเสนอต่างราคา

ท่านอนุทินตอบมาอย่างหนึ่ง

พอถามวัวไปก็ตอบควายมา

เพียงแต่ว่ามีคำเปรียบเปย

ทั้งอนุมัติอนุมัติคอรมอ

ซื้อจริงกับสามร้อยกว่าล้าน

ผมจึงถามว่าเงินจำนวนนี้

ท่านรองนายกอนุทิน

แต่จากวันนั้นถึงวันนี้ห้าเดือนท่านประธาน

วันนี้ผมจึงมาทวงถามอีกว่า

เงินจำนวนดังกล่าวห้าพันกว่าล้าน

ส่วนประเด็นที่ผมต้องถามต่อไป คือ
เวชภัณฑ์การแพทย์หรือที่เรียกว่า เอ ที เค เครื่องตรวจชุดเครื่องตรวจนี่
ผมถามไปบางส่วนนะครับ ซึ่งชุดเครื่องตรวจเนี่ย
เดิมทีเดียว มีการซื้อขาย กันอยู่ในสามร้อย เจ็ดสิบกว่าบาทอะ
แต่พอตั้งกระทู้ถามก็ลดลงมาลงมาวันนี้ที่ซื้อกันบอกว่า
ตั้งราคาชิ้นชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบ แปดจุดห้า ล้านชิ้น
เป็นเงินที่อนุมัติอะ เป็นบางส่วนในที่ผมพูดเนี่ย
หนึ่งพันสิบสี่ ล้าน นี่คือประเด็นสำหรับแจกบุคลากรทางการแพทย์
แต่ต่อมาเขาบอกว่าซื้อจริงๆก็อยู่ที่
ชิ้นละเจ็ดสิบบาท ห้าสิบแปดสตังค์
ในจำนวน ห้าจุดแปด ล้านชุด มูลค่าประมาณ หกร้อย ล้าน
จากอนุมัติไปพันกว่าล้านนะครับ ผมจึงถามต่อไปว่า
ท่านนายกตอบก็ได้ท่านรองนายกตอบก็ได้ว่า
ถ้าหากเงินจำนวนนี้ซึ่งเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะท่านประธาน
ราคาต่างไปสี่ร้อยล้าน
เงินจำนวนที่เหลือเนี่ยมันต่างกันแบบนี้
หลายครั้งหลายหนเนี่ย ก็ ประมาณสี่ร้อยล้าน
ล่าสุดที่เป็นข่าวออกมาแต่ว่ากระทรวงสาธารณสุข
บอกว่าได้รับมอบหมายจากนายกรัฐมนตรีให้ดูแลควบคุมโควิด สิบเก้า
จึงให้องค์การเพศรัชกรรมจำหน่ายชุด เอ ที เค ให้ประชาชน
นี่คือข้อของใจผมท่านประธาน ชุดละสามสิบห้าบาทจะนำเอาไปขายให้
ประชาชนจำนวนสามล้านชุด ซึ่งถ้าขายได้นะ
ก็เป็นเงินจำนวนร้อยกว่าล้านไม่มากมายนะครับ
แต่ที่ผมต้องติดใจว่า ดูจากข่าวท่านประธาน
จากข่าวทีวีจากข่าวต่างๆเนี่ย บอกว่า
ให้เอาไปขายให้ประชาชนแล้วตั้งแต่วันที่สิบสี่มกรา
ที่ผ่านมา หกห้า เนี่ย จากข่าวนะครับ
ผมเลยมีความสงสัยที่จะถามท่านประธานไปถึงนายก
แล้วที่ผมสงสัยคือว่า ในเมื่อเราเองเนี่ย
ต้องการยุติต้องการกำหนด

ให้มันชัดเจนซึ่งมันสับสนอยู่แบบนี้ แล้วทำไมต้องขายชาวบ้านด้วย
ทำไมไม่ไปแจก เลยอันนี้คือจากข่าวนะครับ
ข้อเท็จจริงท่านว่ามา ผมจึงกลับเรียนว่า
ถ้าไปขายได้เงินชาวบ้านวันนี้ก็ยากจนลำบากอยู่แล้ว
เพราะโควิดนี่ปิดหน้าปิดจมูกกันอยู่นี่
ผมจึงถามว่ารัฐบาลคิดยังไง ในการที่จะเอา เครื่องวัด
ผมจึงถามว่าก่อนนั้นผมก็ทราบว่า ทางพรรคภูมิใจไทย
ไหนๆท่านก็แจกแล้วแจกไปเลยผมเห็นด้วยนะ

ที่รู้กันท่านคงปฏิเสธไม่ได้ อันนี้คือประเด็นผมต้องถาม
อีกประเด็นผมต้องถามอันหนึ่งคือ สั้น
ท่านทำไมนายกรัฐมนตรีต้องยังคงพรกฉุกเฉินอยู่เพราะเหตุใด
หรือเพราะว่าท่านกลัวว่าเขาจะมาประท้วงท่าน
ท่านเลยจำเป็นต้องใช้พรกรฉุกเฉินเพราะมันหมดความจำเป็น
แล้วกบฏท่านก็ต่อไปเป็นเป็นเดือนเดือนไปสองเดือนครั้งสามเดือนครั้งนี่

ผมจะเห็นว่าจากเหตุการณ์ที่ท่านบริหาร
บางทีเกิดเหตุชาวบ้านจะร้อนนะครับท่านประธาน
บ้านผมนี่ถูกปิดบ่อยสี่ห้าหมู่บ้านไปไหนไม่ได้
อันนี้คือประเด็นผมต้องถาม

การขาดภาวะผู้นำของนายกรัฐมนตรีที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชานี่

ความหายนะเกิดขึ้นแก่ประชาชน
ท่านครับเรื่องนี้หนีไม่ได้คือ
พระก็มีความเดือดร้อนเหมือนกัน

พระสงฆ์เลยที่สำคัญ

ท่านประธานครับ มีท่านสมาชิกประท้วงเชิญครับ
ครับท่านประธานครับผมพันตำรวจโทธนพัฒน์กิติวงศา
ในฐานะที่ผมเป็นวัยยาวัชกรนะครับอยู่ที่วัดป่าของกุ้งจังหวัดจันทบุรีด้วย
ก็ฝักฝ่ายในธรรมะเช่นเดียวกับท่านผู้อภิปรายนะครับ
ผมขอกราบเรียนว่าท่านผู้อภิปรายนำความเท็จเข้ามากล่าวในสภานะครับ
ท่านผู้ประท้วงครับ คือถ้าจะประท้วงต้องประท้วงว่าผิดข้อบังคับข้อไหนนะครับ
ครับข้อบังคับที่หกสิบเก้าครับท่านประธานครับ
ท่าน ในจังหวัดจันทบุรีของผมนั้นในพระ ภิกษุสงฆ์ทั้งหลายเนี่ย
ชื่นชมในเรื่องของการทำงานในการแก้ปัญหาของท่านรัฐบาลอยู่

ต้องลงว่าท่านผู้อภิปราย
รบกวนท่านประธานนะครับ
ไม่ใช่ ไปเอา เรื่องมาอภิปรายนะครับข้อเก้าช่วยวินิจฉัย ด้วยนะครับ

ครับนั่งเถอะครับ เชิญท่าน ดรมหานิยม อภิปราย ต่อครับ คือที่ผมพูดนี่
มันเกี่ยวกับโควิด การบริหารโควิดผิดพลาดของนายก
เงินหกสิบบาทที่ท่านจะให้พระสงฆ์องค์เจ้าหกสิบวัน
ฉันเช้าฉันเที่ยงคาบละสามสิบบาทก็น้อยอยู่แล้ว
วันนี้เงินนี้ยังไม่ได้นี่คือประเด็นผมบอกท่านบริหารผิดพลาด
ท่านไม่ได้ดูแลพระเจ้าประสงค์ครับ เมนจนแตกท่านดูไหม
อันนี้คือเป็นประเด็นต้องถามอันสุดท้ายที่ผมต้องฝาก
นายกรัฐมนตรีจริง ๆ ว่า เรื่องยาเสพติดก็เป็นประเด็นที่ท่านเกี่ยวข้องไหม
เพราะว่าวันนี้เขาบอกว่าแพงทั้งแผ่นดิน
แต่มีสิ่งหนึ่งซึ่งถูกที่สุดในโลกคือยาบ้า
ต่อเม็ดตรงกับคำท่านนายกทักษิณ
เม็ดละห้าร้อยอันนี้คือว่าวันนี้ประชาชนเพิ่มเสพยาขึ้น
นี่คือประเด็นว่านายกรัฐมนตรีจะแก้ปัญหานี้อย่างไร